ไปต่อกันที่บึงกาฬคุณผู้ชมค่ะที่นั่นมีเหตุการณ์ชาวบ้านรวมตัวกัน
เพื่อที่จะขับไล่ผู้มนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
โดยพละการนะคะนายสรรสินชื่นค่ะเป็นประธานคณะกรรมการ
สถานศึกษาโรงเรียนประถมศึกษาชื่อดังแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงการพร้อมด้วยบรรดาผู้ปกครองนะคะ
นี่เลยค่ะมารวมตัวกันชูป้าย
เพื่อที่จะขับไล่ผู้มนุยการโรงเรียนออกจากพื้นที่ค่ะ
เพราะว่าเขาทราบเรื่องจากครูในโรงเรียนบอกว่า
ผู้อำนวยการเนี่ยขนเสาเก่าของโรงเรียนเอาไปไว้ที่บ้านพักของตัวเอง
เขาบอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องเพราะนี่เป็นทรัพย์สินของโรงเรียน
เอาออกไปไว้ข้างนอกโดยภารการได้ยังไง
และตลอด สอง ปีที่ผ่านมาก็ผู้อำนวยการคนนี้เนี่ยนะคะถูกร้องเรียนในหลายเรื่องค่ะ วัตถุประสงค์ลึกๆก็คืออยากให้ผอ.ออกจากพื้นที่เนื่องจากเพิ่นเฮ็ดพฤติกรรมที่
สม ถ้า ทำพฤติกรรมแบบนี้ สอนลูกสอนหลานสอนนักเรียน ไป
ก็จะให้นักเรียน ได้รับ การศึกษาที่บ่ถูกต้อง
มันก็หมายความว่าคล้ายๆกับสอนลูกสอนหลานให้เป็นผู้ร้าย
อยู่กับบุคคลที่แสดงพฤติกรรมแบบนี้
ขณะที่นายพลชัยชุมปัญญาผู้อำนวย การ สำนักงานเขต พื้นที่ การศึกษาประถม ศึกษา บึงกาฬบอกว่ารับ แจ้ง ทางผอโรงเรียนว่าทำที่โรงเรียนนี้
ทางผอเนี่ยนะคะเบื้องต้นชี้แจงอย่างนี้ค่ะบอกว่า
ทำหนังสือขออนุมัติลื้อถอนบ้านพักครูเก่าที่ชำรุดสามหลัง
เพื่อที่จะเอาไปต่อเติมโรงอาหารของโรงเรียน
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยนะคะได้พาช่างไปขนเสาเก่าจำนวนสิบต้น
ซึ่งเป็นเสาไม้ใช้ต่อเสาปูนยาว สองจุดห้า เมตร เอาไปแปรรูปที่บ้านช่าง
จะได้ไม่มีเสียงดังรบกวนครูที่ทำงานในโรงเรียน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ครับ
ก็ตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วค่ะ